เรื่องนี้ต้องตามต่อนะคะเพราะว่าจับคนร้ายได้แล้ว
เหตุการณ์ที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะพี่อุ๋ยที่ปฐุมธานี
ที่มีเยาวชนวัยสิบหกปีขี่รถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อนคือเพื่อนซ้อนท้าย

แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นอ้างตัวว่าเป็นนักเรียนอาชีวะขี่รถจักรยาน
ยนต์มาประกบแล้วก็ทำร้ายเลยเอามีดฟันแขนจนโอ้โหแขนเวอะเลยนะคะ
ส่วนน้องอีกคนที่ซ้อนท้ายถูกฟันเข้าที่หลัง
แจ้งความเอาไว้แล้วสิบกว่าวันแล้วทำไมยังไม่คืบหน้า

สิบหก ที่ว่ามาถามว่าเรียนที่ไหนใช่ไหม ใช่
ตามเรื่องจนเนี่ยตำรวจไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ว่าจับผู้ก่อเหตุได้คนนึงพร้อมรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ

ในเอิร์ทอายุยี่สิบสามอันนี้คนขี่รถจักรยานยนต์สีดำ
ในชาอายุยี่สิบสามคือคนที่ใช้มีดฟัน
พีชอายุสิบเก้าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์สีขาว
และในเบสอายุยี่สิบเอ็ดคือคนที่ใช้มีดฟัน

ผู้ก่อเหตุบอกว่าเป็นนักเรียนเทคนิคจริงสถาบันแห่งหนึ่ง
ยอมรับว่าลงมือก่อเหตุจริงสาเหตุคือ

อ้างว่ามองหน้ากันเกิดอารมณ์ชั่ววูบขี่รถตามแล้วเอามีดฟันเลย
แต่วันนั้นน้องที่บาดเจ็บเนี่ยเพิ่งอายุสิบหกนะฮะ

น้องเรียนกศนเนี่ยคือน้องบอกวันที่ขี่จักรยานยนต์มาเขา
คือเขากลับดึกเนี่ยไม่ได้ว่าเขาไปเที่ยวหรือว่าไปเต็ดเรอะไรนะ
เขากลับจากสุเหล่านะฮะ ค่ะ
เขามีงานที่สุเหล่าแล้วเขาขี่รถจะกลับบ้าน
จะไปเติม น้ำมันเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ไปมองหน้าหาเรื่อง ใช่ แล้วแวะเติมน้ำมัน
ได้ไปขี่ปาดหน้าเลยคืออยู่ดีพวกนี้สวนกับเขาระหว่างทาง
แล้วก็ วกรถมาวกรถมาแล้วก็ขี่ไล่ตามเลย
แล้วสาเหตุบอกว่าแค่มองหน้ากันอารมณ์ชั่ววูบ
เห็นปุ๊บมองหน้าปั๊บขี่รถตามเอามีดฟันเขาอย่างนี้เหรอคะ?
คือใส่หมวกกันน็อกกันหมดเลยแล้วมันยังมองหน้ากัน

เหตุกันง่ายแบบนี้เลยเหรอคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ข้อหาพาอาวุธมีดข้อหามีอาวุธปืนนี่มีปืนด้วย
นำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดนะคะ
ก็นักข่าวก็ถามว่าอยากจะพูดอะไรไหม
อยากจะชี้แจงอะไรไหมเดี๋ยวลองดูทั้งสี่คนนี้หน่อย

อยากพูดอยากอธิบายอะไรไหม รับสารภาพหรือปฏิเสธครับ ทะเลาะกับเขามาก่อนป่ะครับ เรารับอะไร เคยมีปัญหากันมาก่อนไหมครับหรือเป็นเหตุซึ่งหน้า อยากขอโทษอะไรคู่กรณีไหมฮะ ผมขออนุญาตให้พูดครับ ขออนุญาตไม่พูดแต่พี่อุ๋ยติดใจท่าเดินใช่ไหมคุณผู้ชมช่วยดูหน่อย นี่นี่ ตอนเดินลงมานี่เห็นไหม คือเราก็เข้าใจแหละว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาจะพูดหรือไม่พูดใช่ไหม สะบัด ให้นักข่าวออกค่ะนี่สะบัด
เห็นไหมคะเจ้าหน้าที่ คือแสดงว่า คุณไม่ได้สลดเลยเหรอกับ
ใช่ไหมกับสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยเห็นไหม นี่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเนอะ ดูสิ ไม่ได้รู้สึกผิดสลดหรืออะไรหรอคะ รับสารภาพหรือ
แม่ของหนึ่งในผู้ก่อเหตุไปที่สภ.ลำลูกกาด้วย
เราก็เลยไปถามแม่เหมือนกัน
แม่ก็ บอกว่าแม่ ขอไม่ให้ข้อมูลอะไร ทั้งนั้น ไม่ค่ะอย่า ถ่ายนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
ส่วนแม่ของเยาวชนชายวัยสิบหกปีที่บาดเจ็บแขนเวอะค่ะที่โดนฟันนะคะ
แม่บอกว่าเมื่อคืนนี้มีผู้ปกครองของหนึ่งในสี่ผู้ก่อเหตุ
พยายามจะโทรไปเจรจากับแม่นะ ขอจบคดีเสนอเงินให้

บอกโอ๊ยลูกชายยังเรียนหนังสืออยู่จบเรื่องได้ไหม

ลูกแม่ก็เป็นเด็กดีอะลูกแม่ก็มาถูกฟันแขนเวอะแบบนี้
รับเงินแล้วจบอย่างนี้หรอแม่ไม่เอาหรอก
แม่บอกแม่ไม่เอาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้
ของลูกชายจะกลับมาใช้งานปกติได้หรือเปล่า
เขาโทรมาเหมือนแบบต้องการจะแบบว่าให้เรามาที่มาที่โรงพัก
เพื่อที่แบบอยากให้จบที่นี่จะได้ไม่ต้องขึ้นศาล
เขาให้เหตุผลก็คือลูกเขาเรียน
พยายามจะแบบว่าให้เรามาเคลียร์กันให้จบ
แต่ถามว่าเงินไม่สามารถจะช่วยอะไรชีวิตลูกเราได้เลย

วินาทีนั้นลูกเราเกือบตายเสียเลือด
ความเจ็บปวดที่เขาได้รับถ้าเป็นลูกเขาเขารู้สึกยังไง
เขาจะเอาตัวรอดโดยการที่ว่าจะเอาลูกไปเรียน
จบตรงนี้เพื่อลูกได้เรียนมีอนาคต
คือณตอนนี้น้องแขนเริ่มชา
เรายังไม่รู้ว่าน้องจะใช้งานปกติได้ไหมยังไง
ผู้กำกับการสพลำลูกกาก็เลยบอกว่า

ผู้ก่อเหตุเอามีดไปทิ้งนะไปทิ้งแอ่งน้ำแถวคลอง๘
ตำรวจกำลังเร่งหามีดอยู่ นะคะ มันเริ่มจากเรื่อง แค
ส่วนเรื่องที่ว่ามีการถ่ายคลิปข่มขู่หลังก่อเหตุหรือเปล่าสมมุติมองหน้ากันแล้วแค่
ผู้กำกับบอกว่าประเด็นนี้ผู้ก่อเหตุเขาปฏิเสธ
บอกว่าไม่ได้มีการอัดคลิปอะไร
ตำรวจก็ตรวจสอบไปตามกลุ่มเพื่อนของผู้ก่อเหตุ
ไม่ได้มีการเผยแพร่คลิปอะไรในลักษณะแบบนั้น
คุณกันจอมพลังที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้นะคะ

ขอความช่วยเหลือบอกคดีไม่คืบใช่ไหมคะ
คุณกันก็เลยบอกว่าคือไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
เยาวชนชายวัยสิบหกคนนี้

บอกว่าแผลเวอะหวะคงน้อยไปนะ

พ่อแม่ก็เดือดร้อนกันไปด้วยนะ
อยากฝากถึงหน่วย งานที่ เกี่ยวข้องอีกทางหนึ่งเริ่มจาก เรื่อง แค่

คือทุกอย่างมันต้องช่วยกันหมด

รายวันกันเหรอ เหรอคะเกิก็

คำถามของคุณกันจอมพลังทิ้งท้ายไว้ว่าเราจะปล่อยให้
มีข่าวแบบนี้มีเรื่องแบบนี้รายวันกันหรือยังไง

นะแล้วเขาต้องหนีลงทุ่งนา
น้องคนที่เป็นอายุสิบหกที่เป็นคนขี่เนี่ย

คือวันนั้นมาคุยกับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิเนี่ย

ใช่แล้วก็บอกน้องอายุสิบหกบอกมึงไปหาหมอซะ

ใช่แล้วมันก็พากันขี่รถ
หนีไปเนี่ยสุดท้ายกว่าจะได้ตัวเนี่ยฮะ